ถ้าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยยุ้ย ร้อนตัวหรือเปล่า

ชื่อย่อยจรนมนจ และคอมเมนต์เป็นเป็นพันคอมเมนต์ที่เข้าไปว่ายุ้ย

กับกระแสที่เกิดขึ้นที่มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ป้าแมว

ไม่แน่ใจว่าป้าแมวเนี่ยพูดถึงใคร
แต่ว่าหลายๆเพจ หลายๆช่องที่ออกมา
แล้วก็มีการให้อักษรย่อว่ายจรนมนจ.

การให้คำใบ้แบบนี้มันก็ชื่อยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มเลย
แล้วในคอมเมนต์หลายร้อยคอมเมนต์

ในข้อความที่รู้สึกไม่โอเคเลยค่ะ
ผิดหวังในตัวยุ้ย

ยุ้ยไม่เคยไปพูดที่ไหนเลย
ยุ้ยกล้าพูดตรงนี้เลยว่าถ้าใครมีหลักฐาน

และเหตุผลที่ยุ้ยลง ไอ จี เพื่อยุ้ยต้องการที่จะช่วยเหลือ
อันนี้ยุ้ยต้องขออนุญาตนะคะว่า
ขออนุญาตเอาข้อความที่ยุ้ยคุยกับคุณพี่ท่านหนึ่ง
ซึ่งเราก็รักกันเคารพกัน
เคยเล่นละครด้วยกัน แล้วก็มีป้าแมวอยู่ในเรื่องค่ะ
วันหนึ่งพี่ท่านนี้ต้องบอกว่าเป็น เป็นคนที่อยู่ในวงการสื่อ

ส่งข้อความมาแบบนี้ค่ะ ว่าวันนี้
ว่าวันนี้มีข่าวป้าแมวลงแบบนี้นะ
ยุ้ยป้าแมวคือกำลังเดือดร้อนเลย
แล้วก็อะส่งรูปนี้มาเพื่อให้ยุ้ยลง
ซึ่งวันนั้นเราก็คุยกันแล้วยุ้ยก็บอกว่ารับทราบค่ะ

สงสารป้าแมวแล้วก็ยังคุยกันแบบนี้ค่ะ
เหตุผลที่ยุ้ยลง ไอ จี เพราะว่ายุ้ยคิดว่ายุ้ยคือ นักแสดงท่านหนึ่ง ที่อาจจะเป็นกระบอกเสียง
ช่วยโปรโมทหรือว่าในการช่วย ลงรูปเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือป้าแมว

ว่ายุ้ยเนี่ยออกมาพูดว่ายุ้ยจะดูแลป้าแมวไปตลอดชีวิต
ยุ้ยไม่เคยพูดค่ะ ครั้งเดียวที่ยุ้ยลงข่าวเกี่ยวกับป้าแมวคือใน ไอ จี วันนั้นเลยค่ะ
มีรูปป้าแมว เป็นรูปนี้เลย แล้วก็มีเลขที่บัญชีอยู่ในนี้ค่ะ
ซึ่งยุ้ยตั้งใจลงจริงๆ คือถ้า วันนั้นการที่ยุ้ยเอารูปไปลงโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตป้าแมวเป็นการล่วงละเมิดสิทธิ
มีรูปและมีเอ่อมีเลขที่บัญชีของป้าแมวเอาไปลงตรงนั้นยุ้ยต้องกราบขออภัยยุ้ยยุ้ยยุ้ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆ

ยุ้ยไม่ได้มีเหตุผลอื่นใดเลย
ขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ยุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ทุกคนผิดหวัง
และไม่ได้ต้องการที่จะ ใช้ ข่าวของป้าแมว
เพื่อที่มาดันให้ตัวเองได้หน้าหรือมีชื่อเสียงแต่อย่างใด
ยุ้ยกล้าพูดเลยว่า ยุ้ยไม่เคยเอาชื่อป้าแมวมาขาย
หรือว่าไม่เคยเอาไปพูดออกสื่อเพื่อให้ตัวเองได้หน้า
หรือให้ตัวเองมีชื่อเสียงที่ดังขึ้นยุ้ยไม่เคยพูดค่ะจะ
มีปลายปากกาหรือว่ามีมือที่จะพิมพ์อะไรก็ได้
จะทำอะไรก็ได้เพื่อเป็นการทำร้ายคนคนหนึ่ง
มันบาปค่ะ เพราะคุณแม่ยุ้ยเครียดมาก
และถ้าสิ่งที่ยูทำจริงๆมันเป็นเรื่องจริง ยูไม่เคยกลัวค่ะ

ถ้าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยยุ้ย ร้อนตัวหรือเปล่า

ยุ้ยไม่อยากฟ้อง และยุ้ยก็ไม่อยากทำร้ายใคร